ทุกผู้ชมครับ หนุ่มที่น้ำหนักตัวมากถึงสามร้อยกิโลกรัมอยู่ที่จังหวัดระยอง
คือญาติพี่น้องบอกพาไปโรงพยาบาลไม่ไหวจริง พยายามขอความช่วยเหลือมาหลายที่ ค่ะ
เขาบอกพามาพามาแต่เขาไม่รู้จะพาไปยังไง
สุดท้ายวันนี้คุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งเป็นสอสอจังหวัดระยองด้วย พาทีมแพทย์ไปช่วยแล้วนะฮะ
ต้องช่วยกันยกขึ้นมาอย่างนี้ฮะ
เขาเคลื่อนย้ายตัวเองไม่ได้จริงค่ะ

คือถ้าคนเราน้ำหนักตัวแบบโอ้โหถึงขั้นสามร้อยกิโลกรัมอะไร

ญาติพี่น้องบอกพยายามหาทางทุกอย่างแล้วเนี่ยฮะสุดท้ายเนี่ย
พอเรื่องราวเผยแพร่ไปทางผ่านทางสื่อมวลชนเนี่ยคุณสาธิตทราบเรื่องนะฮะ
เป็นสสระยองด้วยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วย
พาทีมเจ้าหน้าที่ไปช่วยเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือนุ่มที่น้ำหนักตัวมากถึงสามร้อยกิโลกรัม
คนนี้เดินไม่ได้ต้องนอนคว่ำตลอดเวลา
จนเกิดแผลกดทับแล้วเริ่มเน่าเปื่อยนะฮะ
เขาเป็นแบบนี้มาสามเดือนกว่าแล้ว
วันนี้ใช้เจ้าหน้าที่สิบกว่าคนนะฮะช่วยกันยกนะฮะ
รวมทั้งรัฐมนตรีสาธิตก็ช่วยด้วย
ในการยกขึ้นมาแล้วก็นำขึ้นรถของกู้ภัย
ในการเคลื่อนย้ายตัวไปรักษา
ผู้ป่วยคนนี้เป็นผู้ชายนะครับทุกผู้ชมครับ
พี่สาวเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือผ่านหน่วยงานในพื้นที่แล้วก็สื่อมวลชน
ตอนแรกสุดเนี่ยนี่ฮะตอนที่อยู่ที่บ้านนะก่อนจะพาไป พี่สาวบอกว่าความจริงเนี่ยขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยงานในพื้นที่แล้ว ค่ะ
อยากจะพาน้องชายไปรักษาแต่เขาบอกว่าให้พาไปโรงพยาบาล
ซึ่งทางพี่สาวบอกจนปัญญา จะพาไปยังไงโอ้โหแค่นี้ก็จะยกกันยังไงไหวอะ
ไหนจะรถอีกใช่ไหมนี่รัฐมนตรีสาธิตนะฮะอยู่ในชุดเนี่ยฮะ
พอเรื่องทราบไปถึงสื่อมวลชนมีการเผยแพร่เรื่องออกไป
คุณสาธิตก็เลยมาช่วยเลยนะครับ
คือที่บ้านบอกไม่รู้จะช่วยยังไงจริงฮะหนักตั้งสามร้อยกิโลกรัม
วันนี้ตอนบ่ายก็ไปช่วยกันพาไปรักษาต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ชายคนนี้ชื่อยุทธศาสตร์ อายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับ
ก็ตรวจอาการเบื้องต้นแล้วก็พบว่ามีแผลกดทับที่ช่วงคอด้านหลังด้วย
เดินไม่ได้ลุกไม่ได้นะฮะชีพจรความดันนี่ปกตินะครับ
เดี๋ยวจะส่งต่อไปนู่นเลยนะฮะโรงพยาบาลรัชวิถีที่กรุงเทพนะครับ
ตอนนี้คงถึงเรียบร้อยแล้วเพื่อรักษาอาการต่างต่อ
คุณสาธิต มาดูอาการแล้วก็ให้กำลังใจนะครับบอกว่ายังไงขอให้สู้นะ
เดี๋ยวจะช่วยจนหายให้ได้จะได้กลับไปเรียนต่อ
จะได้ดูแลครอบครัวด้วยยังไงจะรักษาให้หายให้ได้
ผมได้สั่งการให้โรงพยาบาลราชวิถีได้เตรียมเตรียมทั้งทีมนะครับเพื่อรับ refer
เตรียมทั้งหมอที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่อง น้ำหนักที่มาก
ค่ะ แล้วได้ข่าวว่าน้องเพิ่งติดโควิดมาได้สักสองเดือนนะครับ อันนี้ก็จะเข้าสู่ระบบการรักษาที่มีคุณภาพ
ก็คิดว่าน่าจะไม่น่ามีปัญหาอะไรเพียงต้องใช้เวลาแล้วก็ไปหาสาเหตุที่แท้จริง
แต่มั่นใจว่าถ้าได้รับการรักษาอย่างมีคุณภาพที่โรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ
พี่สาวก็ฝากขอบคุณแทนน้องชายนะฮะที่สื่อมวลชนช่วยกันนำเสนอเรื่องราว
จนรัฐมนตรีแล้วก็สสระยองคุณสาธิตปิตุเตชะมาช่วยเหลือในวันนี้
แล้วน้องชายติดโควิดสิบเก้าเมื่อต้นปีพอหายจากโควิดมีอาการหลายอย่าง
ถึงขั้นแบบเดินไม่ได้ไปเลยฮะลุกไม่ได้ไปเลยนี่อยู่แบบนี้นะฮะ
ปกติน้ำหนักตัวก็เยอะอยู่แล้วแล้วพอไปติดโควิดก็มีอาการซุดลงไปอีกนะครับ
เอาลองฟังหน่อยนะฮะสำหรับสิ่งต่างที่เกิดขึ้นจากพี่สาวนะฮะ
ที่ที่เล่าไว้นะครับ เงินเข้ามาบริจาคเข้ามาประมาณสามแสนสามแล้วค่ะ
ค่ะก็จะเอาไว้เป็นส่วนที่ว่าน้องอาจจะได้ไปกรุงเทพอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นค่าที่อยู่แม่ค่าที่พักค่ากินหรือว่าค่าส่วนต่างที่ว่าน้องต้องซื้อของอะไรพวกนี้ค่ะ
แล้วก็ถ้าส่วนที่เหลือก็อาจจะเอากลับก็เวลาน้องกลับมาก็อาจจะยังต้องใช้รักษาน้องต่อ
เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าน้องกลับมาเนี่ยก็คืออาจจะรักษาแผลนู่นแผลนี่ก่อนอย่างนี้
แล้วก็เป็นน้องอยากจะเรียนต่อก็จะอาจจะเอาเงินทุนเนี่ยไปให้น้องที่ว่าเขาดอกเรียนไว้ค่ะ
เนี่ยฮะพี่สาวให้ดูภาพเมื่อสักครู่นี้ฮะที่ หนุ่มคนนี้อายุเพิ่งยี่สิบสามนอนอยู่ที่บ้านเนี่ย
ปกติจะอยู่อย่างนี้นะฮะ แล้วพอเขาไปติดโควิดตอนต้นปีเนี่ย
ปกติยังพอลุกได้บ้างเขาลุกไม่ได้เลย จนเป็นแผลกดทับหมดแล้ว
ติดต่อหน่วยงานในพื้นที่อันนี้พี่เขาบอกนะหน่วยงานในพื้นที่บอกว่าก็พามารักษาที่โรงพยาบาล
ซึ่งที่บ้านเขาบอกจะพาไปยังไง เขายกไม่ไหว ยังไงอืม ใช่
ตอนนี้ก็มีผู้บริจาคเงินมาช่วยเหลือครอบครัวด้วยทางพี่สาวก็ยืนยันว่าจะนำไปช่วยเหลือน้องชายจริง
ให้จนหายดีเลยรักษาจนหายดีเลย ค่ะ